ก่อนหน้านี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนคร
ก็คือมีเด็กอายุสิบเจ็ดปีนะคะถูกพ่อแท้ข่มขืน
ติดต่อกันนานห้าปี
มีสองสาวพี่น้องซึ่งเป็นนักธุรกิจในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือ
ซึ่งไม่ใช่ยาติโกโหติกาตระกูลนี้เลย

ส่วนเรื่องของคดีพ่อแท้ถูกจับกลุ่มตัว
อยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดี

งอกออกมาเป็นประเด็นเพราะว่าช่วงที่มีการช่วยเหลือ
และเงินที่เขาส่งมาหลายคนยินดีที่จะส่งไปให้การช่วยเหลือ
มันรวมแล้วมากกว่าหนึ่งล้านบาท
มีข่าวว่าน้องคนนี้เนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้ไปอยู่กับอา
มีข่าวว่าอาเนี่ยถอนเงินหนึ่งล้านบาทเอาไปซื้อรถยนต์
ทั้งที่ก่อนหน้านี้อาบอกว่าจะไปเปิดร้าน
เพื่อหาเงินให้น้องได้เรียนหนังสือต่อไป

ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานี่นะคะ

ตำรวจแจ้งความดำเนินคดีข้อหากระทำชำราว
ผู้อื่นกับพ่อแท้ห้าข้อหา

หน้าตาดีนะคะแล้วก็ยังใจดีด้วย
ก็คือนางสาวพัฒนันทาเงินอายุสามสิบแปดปี
และนางสาวชะลิดาวัฒนะ
เป็นสองพี่น้องเป็นนักธุรกิจในจังหวัดสกลนคร
ก็คือประสานงานตำรวจจนนำมาสู่การจับกลุ่มเรื่องนี้ได้สำเร็จ
และหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกมา
ก็มีการเปิดบัญชีช่วยเหลือหญิงสาวผู้เสียหายอายุสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าเอาเงินจุดประสงค์สำคัญ

เนื่องจากบ้านเป็นกระท่อมไม้กลางป่าสภาพสุดโทรม
ต้องใช้ผ้าใบขึงกั้นห้องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะคะ

เอาไปเป็นทุนการศึกษาให้น้องได้เรียนหนังสือ
เปิดบัญชีตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมายอดบริจาค

แต่ทีนี้ เงินดังกล่าวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็บอกว่า
ถ้าทำบ้านแล้วเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาแล้ว
บางทีเขาให้คำปรึกษากันเขาบอกว่า
อาเนี่ยควรที่จะเอาไปเปิดร้านเพื่อที่จะเอาเงินกำไรเนี่ย
ไปให้เป็นทุนการศึกษาน้องต่อไปหรือว่าเป็นเงินที่ดูแลน้องต่อไป
แต่มีข่าวว่าคุณอาถอนเงินไปซื้อรถกระบะ
เงินในบัญชีบอกเหลือ สองพัน ถึง แปดพัน บาท
จากล้านสอง จากล้านสอง
เหลือ สองพัน ถึง แปดพัน บาทเนี่ยนะคะ
สองสีพี่น้องที่เขาให้การช่วยเหลือ
เขาก็บอกว่าไม่พอใจจะตามเรื่องนี้เหมือนกัน
จากเรื่องของคดีแล้วเนี่ยนะคะก็จะตามเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับอาของผู้เสียหาย
อาบอกกับทีมข่าวว่าบัญชีนี้เปิดชื่อร่วมกันสามคน
ก่อนหน้านี้หลานบอกว่าเขาอ้างนะ
หลานบอกว่าให้อาถอนเงินออกมาให้หมดเลย
และให้เอาเงินเข้าบัญชีอาไว้ก่อน
แต่อาก็ให้หลานเป็นคนถือบัญชีไว้
อายืนยันกับทีมข่าวของเรานะบอกว่าไม่ได้ต้องการเงินดังกล่าวเลย
แล้ววันนี้อาก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ก็คือเดินทางไปเปลี่ยนชื่อบัญชีจากชื่อของอา
เป็นชื่อของหลานสาวแล้ว
แต่เรื่องของรถนี่มีการซื้อจริงนะ
ก็ต้องมีการชี้แจงกันต่อไปนะคะสำหรับเงินจำนวนนี้นะคะ